ซึ่งนางสาวปนัสยาสิทธิจีระวัฒนกุลหรือว่าบรุ้ง
แก่นำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
พร้อมด้วยแก่นำแปดองค์กรแนวร่วมประชาธิปไตย
ร่วมกันอ่านแถลงการคัดค้านคำวินิจฉัย

มีการยืนยันหนักแน่นนะครับว่าข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้น

จึงไม่อาจยอมรับคำสั่งของสารรัฐธรรมนูลได้นะฮะ
ก็เลยนัดหมายการร่วมชุมนุมกันวันนี้ครับ
บ่ายสามที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
จากนั้นจะเดินเท้าไปยังสนามหลวง
แล้วบอกว่าจะใหญ่หรือไม่ใหญ่จะแรงหรือไม่แรง
ก็ขึ้นอยู่ที่หน้างานในการชุมนุมนะครับ
ก็มีการเตรียมพร้อมในการรับมือสถานการณ์นะครับ
เมื่อวานช่วงประมาณเที่ยงคืนนะฮะ
มีผู้ใช้ทวิตหลายลายโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่

ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบนะครับ
ก็จะพบว่าตู้คอนเทนเนอร์ก็มาปิดกั้นตามเส้นทางที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนัดรวมตัวกันนะครับ